คุกหัว

มาเจอกันวันอังคารอย่างนี้ครับผม
สรุปแล้ววันนั้นที่เราบอกว่าคนถูกรางวัลที่หนึ่ง

คนเดียวกันคือถูกทั้งของกอง

แล้วก็กองสลากพัดเขาถูกด้วย

สิบหกใบก็คือเก้าสิบหกล้านถูกไหมคะ
แล้วก็ไปถูกกับกองสลากพลัสอีกเนี่ยก็คือแปดใบสี่สิบแปดล้าน
บวกกันไปก็คือ ร้อยสี่สิบสี่ ล้านในคนคนเดียว
เพราะฉะนั้นเขาต้องซื้อแบบเลขท้ายถูกหรือว่าเขากำหนดหมายเลข

ปกติถ้าซื้อผ่านแอปอย่างนี้กำหนดหมายเลขนะ
บางคนเขาก็อาจจะเพราะอันนี้เขาถูกทั้งสองที่มันเลข
ก็ต้องต้องหมายเลขเดียวกันหมดเลย โอ้โห เก่งมาก ใช่ ค่ะ คือจริงๆเขาตั้งใจตามที่เคยฟังมาเนี่ยตั้งแต่วันที่เขาถูกเขาบอกว่าจริงๆอะ
เขาก็จะซื้อเลขแค่แบบตัวท้ายนี่แหละแต่พอดีอะเขาคงได้อันนี้เขาก็ซื้ออันนี้ต่อ เอาให้มันเหมือนกันไป เอาให้เหมือนกันเนาะ
จะได้เป็นชุดเดียวกันเซตเดียวกัน โอ้โหเรียบร้อยครับ เศรษฐีใหม่จริงจังมาก นะก็คือคุณพัชระณฐกิจไพศาลนะคะถ้าเรามีโอกาสได้เห็นก็คือเขามีการให้สัมภาษณ์อยู่กองสลากพลัสเขาก็ไปถึง
วันที่๑ธันวาจำนวนสิบหกใบนะคะ

อันนี้ก็คือได้เงินรางวัลเก้าสิบหกล้านบาทเดินทางไปขึ้นเงินค่ะ
ไปขึ้นเงินรางวัลที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลสนามบินน้ำจังหวัดนนทบุรี ครับ
เงินที่เขาได้รับเนี่ยสุทธิทั้งหมดนะคะก็คือ เก้าสิบห้าล้านห้าแสนสองหมื่นบาท
อันนี้คือในส่วนที่เขาต้องมีหักไปแล้ว
แล้วก็มีการหักของค่าอากรสแตมตามกฎหมายอีก สี่แสนแปด นะคะ ครับ

เก้าสิบหกล้าน พี่ ใช่ไหมล่ะ แม่ให้หาเยอะเลยก็ยอมค่ะ โอ้โห ถูกป่ะ ร้อยกว่าล้าน เลขมันดูแบบ
หักล้าน หักล้านหนึ่งยัง happy เลยเออ ห้าแสน

อยากจะรู้ว่าทำไมถึงต้องเอาเลขชุดนี้ทุกใบที่มันมีอยู่ทุกแอป
เขาเป็นคนซื้อสลากินแบ่งรัฐบาลเป็นประจำทุกงวดอยู่แล้ว นะคะ อา
โดยเลือกตามตัวเลขที่เขาชอบ

เขาไม่ได้มีแหล่งที่มาที่ไปว่าเขาไม่ได้เลขนี้มาจากฟันนุ่งสนิท

ไม่มีเขาบอกว่าเขาไม่ได้มีเลขเด็ดจากสำนักอะไร
ส่วนจำนวนที่ซื้อแต่ละงวดเขาบอกแต่ละงวดที่เขาซื้อมันไม่แน่นอน
ถ้างวดไหนมีเลขที่ชอบมากก็จะซื้อจำนวนมากหน่อย
ซึ่งก็เลือกเฉพาะสลากกินแบ่งอย่างเดียว
เขาบอกเลยนะคะว่าเขาไม่เล่นหวยใต้ดินนะคะ

สำหรับการซื้อสลากดิจิทัลในงวดนี้ตอนแรกก็คิดว่าจะไม่ซื้อแล้ว
เพราะว่างวดที่ผ่านมาเนี่ยเขาบอกว่าเขาซื้อไปเยอะแต่เขาไม่ถูก
แต่สุดท้ายบอกว่าอดใจไม่ไหวจริงๆอะพอมันเดินผ่านหิ้งพระ ทำไงดีล่ะจุดธูป กับหิ้งพระ แล้วก็บอกว่าขอโชคขอ อ๋อเหรอฮะ อ่านี่
แล้วก็ไปกดซื้อสลากดิจิทัลจากแอปเป่าตังค์สิบหกใบ

ปรากฏว่าเขาบอกว่ารู้ไหมแอปเป่าตังค์ตอนนี้ไอ้พวกชุดทุกแอปเลยนะ
ชุดที่รวมได้สิบเจ็ดสิบแปดไปขายดีเป็นประวัติศาสตร์เลยนะ
เนี่ยเพราะเวลาถูกทีนึงอะ ขนาดเนี้ย มันก้อนใหญ่ โอ้ย

เมื่อเช้าพวกเมื่อ เช้าพวกสลากรายรายย่อยเขาก็แบบแบบเขาก็น้อยใจกันไหนบอกเอาเราแก้ ปัญหา การรวมชุด
เขาบอกว่าไหนว่ารัฐบาลจะไม่แย่งอาชีพไง
ตอนนี้เพิ่มไปอีกเป็นสิบหกล้านใบแล้วอะ
แต่ในที่สุดแล้ววันนี้พ่อค้าแม่ค้าที่ขายอยู่ทั่วไปอะ

อ่าใช่เพราะว่าหาเลขไม่ได้เยอะขนาดนี้
กลายไปรวมชุดได้เยอะที่สุดก็ในแอป
เดี๋ยวลองดูซิว่าคนที่ได้เงินเยอะขนาดนี้
แผนการใช้ชีวิตเขาจะเป็นยังไง ยังไงต่อ
เขาบอกว่าเขาจะเอาเงินรางวัลที่เขาได้รับ

ก็คือเดี๋ยวจะเก็บเอาไว้เป็นสามส่วนแบ่งไปนะคะ
ก็ยังทำงานใช้ชีวิตเป็นปกตินะเขาบอก
ไม่ใช่ว่าเขาแบบได้เงินแล้วเขาจะหยุดงานนะคะ

แล้วก็กำลังจะแต่งงาน ใช่ แต่งเลยเนาะ อ๋อฮิวใจมาฮิวใจ แต่เราแต่งเถอะ โอ้โห

ข้อที่สองบอกว่าลงทุนเอาดอกผลไปใช้ประโยชน์เพื่อสังคม
แล้วก็ดูแลครอบครัวนะคะทั้งพ่อพี่น้องตามสมควร
แต่ทุกคนยังต้องทำงานเหมือนเดิมเขาบอก อืม
ข้อที่สามคือนำไปตอบแทนสังคมและศาสนาเพราะจริงต้องบอกคุณพัชระเนี่ย
เขาทำบุญบ่อย เขาบอกชัดเจนตั้งแต่แรกว่าเขาทำบุญบ่อย เขาก็เลยบอกว่าเขาอยากจะฝากถึงประชาชนผู้รักการเสี่ยงโชคแบบนี้ อ่าเยี่ยมเลยครับ
เลือกซื้อสลากตามกำลังของตัวเอง อย่าซื้อมากเกินไปจนทำให้ตัวเองเดือดร้อน
เพราะว่าการถูกรางวัลเป็นเรื่องของดวงและโชคชะตาโดยแท้เลย ซึ่งที่ผ่านมาตัวเขาเองก็ซื้อสลากแล้วก็ไม่ถูกรางวัลก็บ่อยมากนะคะ อ่า
แต่ก็ไม่ได้เดือดร้อนเพราะว่าซื้อตามกำลังของตัวเองพร้อมกับฝากขอบคุณสำนักสลากกินแบ่งรัฐบาลที่จัดทำโครงการสลากดิจิทัลขึ้นมา
เพราะเขาก็เลยมีโอกาสได้ถูกถึงเก้าสิบหกล้านจากสลากดิจิทัลเนี่ย

ใช่จะถูกอะ มดนะได้เลขตัวเองชอบหมดเลยอะหกตัวและ สองแอปด้วยอืมนั่นไง
จริงถ้าเป็นเราเราจะกระจายความเสี่ยงไงเราจะไม่กล้าซื้อแบบหูสิบหกใบกับอีกแปดใบด้วยเลขเดียวกันเลย
เขาก็คงซื้องวดนึงก็ประมาณเนี้ยเนาะที่ สามสิบ ถูกต้อง อ่า งวดละพันสองพัน
พี่ชาวว่า ส่วนใหญ่เขาคงว่าซื้อเลขเดียวเนี่ยเป็นแบบทุกงวดทุกงวดทุกงวดก็กล่าวว่าชอบเลขนี้เลือกเลขนี้ หมดกี่ใบ
คนที่ซื้อชุดอะมันก็จะซื้อชุดทุกงวด ถูกต้อง ป่ะว่าชุดชุดชุดชุด ฉันเห็นคนแบบว่า เหมือนแบบยายหยวนอย่างเงี้ย ยายหยวน จะซื้อแบบเป็นแบบว่าแล้วก็ ซื้อสิบงวดถูกก็สองงวด แปดงวดฉันก็ไม่ต้องกินข้าวออกไปกินข้าวนอกบ้านนึกออกปะ ล่ะ ถ้าสมมตินางถูกเย อ่า ใช่ ถูกต้อง อ่าฮะ อ่าเป็นไป ได้ ยายหวนชอบเลขไหนก็ซื้อ เลขนั้นเออ อืม อ่าฮะ อ่า
เราก็จะทำกับข้าวเต็มบ้านเลย โอ้ถ้าวันไหนยายหยวนถูกเยอะก็คือกับข้าวจะเยอะที่บ้านวันนั้น ถูกต้องถ้าวัน
ไหนไม่ถูกก็เช้าสดใสบ่ายตื่นเต้นเย็นเหงาหงอยฮะ อืมก็คือพี่มดไปหาข้าวกินที่อื่น ว้าย ออก นางก็จะไล่ออกไปกินข้าวนอก บ้านไม่ดีกว่า เออ หวยหวยหนูไม่รู้แล้วแม่หนู หนูลุ้นค่าแรงดีกว่าเอ ครับผม เออ
เกิดเรียกได้ว่ามีการเปลี่ยนแปลงในการเมืองค่อนข้างจะเยอะ
เราเริ่มจากที่เราจับตามองมาตลอดเดือนกว่า
ที่ว่านายกจะย้ายพักหรือเปล่า

นายกก็ยังไม่ตอบแต่ขนาดเดียวกัน
เคละหลายคนค่อยทยอยไปทยอยไป
จะไม่เคยใช้บ้านรับรองรับรองแขก
นึกออกไหมฮะตั้งแต่เป็นนายกมาตลอดเวลาเนี่ยนายกประยุทธ์ไม่เคยเปิดบ้านให้ใครเข้า
ถึงขั้นเปิดบ้านให้คนเข้าอะ เนี่ยที่ทหารเนี่ย ที่วิภาวดีใช่ไหมมด
ซึ่งบ้านของเขาเนี่ยนักข่าวจะไปทำข่าวทำข่าวเนี่ยไม่ได้เนื่องจากมันอยู่ในค่ายทหาร
ส่วนตัว ครับ ถูกต้องไหมฮะ เขาบอกเนี่ยเป็นครั้งแรกในรอบแปดปีที่นายกเปิดบ้านอะ
แบบเชิญแกนนำของสอสอซึ่งก็มีเขาบอกตอนแรกอย่างคุณบีพุทธิพงศ์เนี่ยก็ไปนะ
คุณบีพุทธิพงศ์ตอนแรกมีข่าวว่าจะไปภูมิใจไทยแล้วก็ไปมาเรียบร้อยแล้ว
เขาถามอ้าวแล้วรู้ได้ยังไงล่ะว่าเขาไปบ้านนายกกันปรากฏสอสอที่ไปกันหลุดเอง
ไปบ้านนายกก็เลยหลุดกันเอง ฮะแล้วก็เห็นว่าหลายๆคนเนี่ย ครับก็เลยทราบกัน
ก็ได้เดินทางไปที่บ้านนายกตู่เพื่อจะไป รวมกันเป็นพรรคไทยสร้างชาติ
แสดงว่าใครไปนี่อยู่พรรคไทยสร้างชาติแน่นอน แล้วเงี้ย เหรอ อืม เขาก็ ว่า เพราะว่าจะ ต้องอย่างที่บอกว่า
นายกตู่เนี่ยหลายคนก็บอกเฮ้ยมันจะเป็นไงต่อไปคืออย่าลืมว่าเขามีสวนะ
แล้วเสียงคนเชียร์นายกตู่เนี่ยต้องยอมรับอย่างหนึ่งแองจี้ ยังเยอะอืม
ยังเยอะ ยังมีคนที่แบบอ้าวรักลุงตู่รักอะไรอย่างเงี้ย ยังมีฐานเสียงเยอะ
เยอะอยู่คือภาคใต้เนี่ยเสียงเขาเยอะเราถึงจะเห็นประชาธิปัตย์หลายๆคนอะ
ที่ไปอยู่กับลุงตู่แล้วปรากฏวันนี้นักข่าวก็ถามลุงตู่
ลุงตู่ก็ยังไม่ตอบแต่ พยักหน้าว่าใช่แล้วล่ะตัวเองเนี่ย พยักหน้า
ก็ใช่แหละแม่ มีทรายบางอย่างมาแล้ว ฮะ เข้าร่วม นี่ไปดูไปดูไปดู
ไปดูสักนิดหนึ่งไปดูสักนิดหนึ่ง นี่ ที่มีกิจการที่มีรายได้สูงไง

แต่จริงแล้วมีคนที่มีได้มากกว่าที่กำหนดไว้
เยอะพอควรตอนนี้อย่างวันนี้ในการลงทุน
นะว่าจะทำยังไงให้มันมีการเพิ่มคะแนนสูงขึ้น
แต่อันนี้ก็ต้องฟังผู้ประกอบการเขาด้วยใช่ไหม
แล้วก็ประชาชนได้ประโยชน์ไปด้วย
วันนี้ก็มีการ พัฒนาแรงงานฝีมือรุ่นใหม่ออกมา
เพื่อจะไปทำงานทั้งในประเทศและต่างประเทศ
คือเอาง่ายเมื่อกี้ก็ตอบคนละประเด็นกัน

คือปรากฏว่าตอนแรกนั่นคือตอบคือวันนี้
ที่พักเพื่อไทยเขามีการแถลงว่าโอเคในปีเจ็ดสิบ
ซึ่งก็เหลืออีกสี่ปีถูกต้องไหมคะ เราจะต้องมีค่าแรงเนี่ยต่อวันเนี่ยหกร้อยบาท อ่าใช่ครับ อื
หกร้อยบาท เขาก็เลยไปถามนายกว่าหกร้อยบาทโอ้ฟังดูดี
ต้องไปดูซิว่าทำจริงได้หรือเปล่า หลายเรื่องก็เปิดเผยมาโดยตลอด ครับ
จะทำนู่นทำนี่มันไม่ได้ง่ายหรอกนะ
เราต้องทำโครงสร้างต่างมากมายเพื่อไม่ให้มันมีปัญหาอนาคต
แล้วก็การจ่ายค่าแรงเนี่ยก็ต้องผ่านพิจารณาคณะกรรมการสามฝ่ายจริง
ซึ่งนายกก็พูดมาคำนึงว่าจะไปเอาเงินที่ไหนอะ มาจ่ายค่าแรงขนาดเนี้ย
เขาบอกว่าเงินเงินสตาร์ทสองหมื่นห้าบาทนโยบายป้ายแดงเนี่ยเป็นจริงได้ไหม
เขาก็ถามอย่างนั้นนั่นแหละนะครับปรากฏว่าอันนั้นคือเดี๋ยวเราค่อยมาไล่เรียงกัน
แต่ขนาดเดียวกัน ถามว่านายก เนี่ย คันดิเดตนายกวันนี้พลังประชารัฐเขาก็เปิดแล้วนะ
หนึ่งในคาดิเดตนายกคือคนคุ้นเคยของพวกเรานะฮะเดี๋ยวเล่าให้ฟังก็คือคุณมิ่งขวัญ
ปรากฏว่านายกตั้งเป้าการทำงานในปีหน้าว่ายังไงบ้าง
นายกเขาบอกว่าถ้าสมมติว่าผมเนี่ยยังอยู่ก็อยู่ได้แค่ปีหกแปดเ ขาว่าอย่างนั้น อีกสองปี อืมอืม
จากนั้นจะทำทุกอย่างให้ดีหลังจากนั้นต่อมาเนี่ยก็จะมีคนใหม่ที่เหมาะสมประชาชนยอมรับ
ทำหน้าที่ต่อเท่านั้นเองส่วนข่าวที่จะไปอยู่พรรคไทยสร้างชาติก็พยักหน้ารับ
พักรวมไทยสร้าง รวมไทยสร้างชาตินะครับรวมไทยสร้างชาติเนี่ยก็พยักหน้ารับก่อนจะบอกว่าผมยังไม่ได้พูดเท่านั้นเองเดี๋ยวค่อยพูด
ก็ชัดเจนแล้วล่ะ เขาก่อนหน้านี้เขาไม่ได้ปฏิเสธแต่ไม่พูดอะไรแต่รอบนี้ใช้วิธีการพยักหน้า อ่าค่อยค่อยค่อยค่อยค่อยๆรับ
แบบทีละนิดทีละนิดเลยอ่าฮะ ปรากฏว่า ก็มีการต่อเนื่องกันอีกว่าวันนี้พรรคพลังประชารัฐเองก็น่าจับตามอง ครับ
เพราะเมื่อวานตลอดทั้งวันเนี่ย มีข่าวว่าคุณมิ่งขวัญแสงสุวรรณอดีตหัวหน้าพรรคเศรษฐกิจไทย
ไปดูเกี่ยวกับนโยบายปากท้อง
นี่ฮะชูมือแล้ว มาจริงจริง มาจริงจริงฮะ ครับ
ซึ่งเขาบอกว่าผมเปิดใจกับท่านประวิทย์แล้ว

แล้วก็ผลเอกประยุทธ์เนี่ยก็ไม่ได้อยู่พักนี้แล้ว

ก็คือพลเอกประยุทธ์ไม่ได้อยู่ในพักนี้แล้ว
เพราะว่าอุดมการเนี่ยต่างกันผ่านไปสี่ปีแล้วเนี่ย
ก็คือเปิดตัวกันแบบว่าเปลี่ยนไปหมดเลยว่า
วันนี้ตัวเองเนี่ยมาดูเนี่ยเพื่อปากเพื่อท้อง

แล้วที่สำคัญเนี่ยพลเอกประวิทย์เนี่ยออกมาต้อนรับเองเลย

แถลงข่าวเปิดตัวคุณมิ่งขวัญโดยกล่าวย้ำว่า
เออจริงแล้วเขาบอกสิ่งสำคัญคือตนเองเนี่ย
จะต้องทำหน้าที่หนึ่งดีเบต

โดยตนเองเนี่ยไปปรึกษาพลเอกประวิทธิ

ผมจะพิจารณาเอาเข้าวาระในการที่
ให้คุณมิ่งขวัญเนี่ยเป็นหนึ่งในคาดิเดตนายก

เพราะฉะนั้นหนึ่งในหนึ่งใช้คำว่าหนึ่งในคาดิเดตนายกนะฮะ

หนึ่งในคันดิเดตนายกมีมิ่งขวัญแสงสุวรรณแน่นอน

นะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยก็เกี่ยวกับ

วันนี้พลังประชารัฐพักใหญ่อีกหนึ่งพักเนี่ย

เรารักคุณแฟนคลับของลุงมิ่งก็ยังมี

สักครู่เดียวช่วงหน้าไปครบทรงชาติก่อนครับ

ก็คือเขาบอกเพลงนี้กำลังเปิดกันเลยคือคุณมิ่งขวัญเนี่ยต้องยอมรับว่าเขาเป็น
หัวหน้าพักเศรษฐกิจใหม่ถูกต้องไหมฮะเข้าไปเป็นสมาชิกพรรค
ภายใต้การต้อนรับจากผู้บริหารคุณมิ่งขวัญก็บอกอย่างนี้
เขาบอกว่า หลายคนบอกอ้าวแรกตะบัดสัตว์หรือเปล่า
เหมือนกับตัวเองเคยพูดเอาไว้อย่างนี้
คุณมิ่งขวัญบอกย้ำในอดีตเป็นเรื่องส่วนตัว
โดยตนเองเป็นหัวหน้าพักเศรษฐกิจใหม่สั้น

เมื่อสมาชิกทั้งห้าแปรพัก
ตนเองไม่สามารถร่วมอุดมการได้ว่าอย่างนั้น
ผมฝากไปบอกพลเอกประยุทธ์ด้วยนะ
ว่าไม่สามารถร่วมอุดมการกับท่านได้
ผมเน้นไปที่พลเอกประยุทธ์จันโอชา
ตอนนั้นคือคุณมิ่งขวัญบอก
คนที่เขาทำงานไม่ได้คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ครับ
หากท่านยังเก็บข้อมูลนะครับท่านอย่าลืม
ผมเนี่ยมาจากสำนักข่าวไทยนะ
นายกตู่เขาย้ายไปอยู่อีกพักนึงอ่า

ก็ไม่รู้ไง ถูกไหมวันหนึ่งเป็นเสียงข้างมาก
เขาก็ร่วมจัดรัฐบาลกันได้อะ ใช่ อ่าก็ได้อย่างงี้แล้ว
ให้ประเทศมันเดินไปได้ในที่สุดเขาก็ต้องบอกเอาทำไงอะให้ประเทศมันเดินต่อไปได้
แล้วทางคุณมิ่งขวัญมั่นใจหรือว่าพออยู่ร่วมนี้ปั๊บ
สมาชิกจะไม่ทำเหมือนสมาชิกเก่าห้าท่านนั้นที่ร่วมอุดมการกันไม่ได้
ก็ไม่รู้เขาบอกว่าแต่หน้าที่ของเขาของของคุณมิ่งขวัญเนี่ยนะฮะ
คือจะต้องดีเบต ถ้าเขามาอย่างเงี้ยเขาก็เป็นแคนดิเดตนายก
เขาจะต้องไปเป็นดีเบตแข่งกับ แคนดิเดตนายกของแต่ละพรรคนะถูกต้องไหมฮะ
เขาบอกพลเอกประวิทย์จึงบอกผมว่าผมจะพิจารณาและเอา

นะฮะพลเอกประวิทย์ก็พยักหน้าฮะ

พี่น้องประชาชนคนไทย

พรุ่งนี้เพื่อไทยนะฮะ
คิดใหญ่ทำเป็นเพื่อไทยทุกคนเนี่ย ปรากฏว่าวันนี้เขามีการบอกสิบนโยบาย ครับ
นโยบายเศรษฐกิจเอ่ยลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ขยายโอกาส
จากปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เนี่ยคือ สี่ วา สี่ปี หนึ่งวาระเนี่ยนะฮะ
เขาบอกคนไทยเนี่ยวันนี้ที่เป็นประเด็นกันคือคนไทยจะต้องได้ค่าแรงขั้นต่ำอยู่ที่หกร้อยบาทต่อวัน
เท่ากับค่าแรงขั้นต่ำหกสาม แปด หมื่น แปด ถูกต้องไหมฮะ สิบแปด หมื่นแปด ต่อเดือน ครับ ครับ
แต่เราทำงานกันจริงวันเท่าไหร่ยี่สิบ สองวัน ยี่สิบสองวัน ใช่ไหม ยี่สิบยี่สิบกว่าวัน ฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยเพื่อไทยบอก ต้องไม่ต่ำกว่าหกร้อยบาทต่อวัน
แต่ไม่ใช่ปีนี้นะต้องหมดจากปีเจ็ดสิบไปแล้วนะฮะก็คือสองพันเจ็ดสิบ
ขณะเดียวกันที่เราผ่านมาตลอดระดับปริญญาตรีอยู่ที่หมื่นกว่าบาท
เพื่อไทยก็บอกนโยบายใหม่เนี่ยอยู่ที่สองหมื่นห้าพันบาทขึ้นไปด้วย
นโยบายการท่องเที่ยวที่อยากจะเปิดรับนักท่องเที่ยวกว่าสี่ล้านคนนะฮะ
นโยบายด้านนวัตกรรม นวัตกรรมเนี่ยทำยังไงเอาสื่อออนไลน์เอาทุกอย่างเข้ามาเกี่ยวใช้นวัตกรรม อืม
นโยบายด้านสาธารณสุขนะครับซึ่งอาจจะเอาสามสิบบาทรักษาทุกโรคให้มีคุณภาพมากขึ้น
นโยบายด้านการศึกษาและอีกสิ่งหนึ่งเนี่ยเหมือนตอนสมัยไทยรักไทยคือ นโยบาย ด้านยาเสพติดจะเอาจริงแล้ว นะครับ
แล้วก็แน่นอนโครงสร้างพื้นฐานของบ้านเราก่อนก่อนเราจะไปคิดถึงโครงสร้างพื้นฐานอะไรเนี่ย น้ำท่วมน้ำ แล้ง อืม อ่า อื
และที่สำคัญเขาบอกเลยว่าถ้าเขาเข้ามาปุ๊บลดค่าน้ำค่าไฟแน่นอน

นะครับคือนโยบายด้านพลังงาน นี่คือของพรรคเพื่อไทยทั้งหมด
เหรอแม่เราประเทศเรามีตังค์จะจ่ายขนาดนั้นใช่ไหม
ก็ไม่รู้ก็ต้องไปฟังกันดูเอง ก็ในที่สุดเขาจะทำได้หรือเปล่า
ถ้าทำได้ก็เลือกถ้าทำไม่ได้ก็อย่าไปเลือกเขาถูกต้องไหมแล้ว
แต่เราคิดว่าบางทีทุกคนเปิดมาปุ๊บ

ใช่นะฮะ นี่

นโยบายใจฟูใช้คำนี้ได้เนอะ
เขาถามคาดิเดตนายกภักดิ์เพื่อไทยพร้อมหรือยัง

แต่ว่าหนึ่งในสามของพลังประชารัฐเปิดตัวไปแล้วคือ

ไปดูกรณีของในตู้ห่าวค่ะ คือ นี่ฮะ

เขาเข้ามาอยู่ในเมืองไทยเนี่ย
แล้วเป็นแบบว่ามีชื่อเป็นประธานกรรมการบริษัท

โดยที่มีคนที่ชื่อพัชรินเนี่ย

เขาให้ปากคำในกรณีที่เขาเป็นนอมินี

เขาชื่อนางพัชรินอิทธิวัฒนาค่ะ

เพื่อที่จะให้ข้อมูลในกรณีที่เขา
มีรายชื่อเป็นกรรมการบริษัท
โดยมีในตู้ห่าวเป็นประธานกรรมการ

เกี่ยวกับเรื่องที่มีรายชื่อเป็นกรรมการบริษัท
รวมทั้งที่มาของทรัพย์สิน

ทางด้านพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน

พัชรินแล้วก็นางสาวหลินอีกคนนะคะมาสอบปากคำเพิ่มเติม
ครับ ที่ผ่านมาทั้งสองคนเนี่ยให้การเป็นประโยชน์
รวมไปถึงประเด็นเรื่องของความสัมพันธ์กับในตู้ห่าว อ่า
ขณะนี้ยังไม่พบความผิดปกติ โดยหลังจากนี้ตำรวจค่ะ
เขาก็จะมีการตรวจสอบรายละเอียดแบบให้มันละเอียดกว่าเดิม
หากพบความผิดปกติจะดำเนินการโดยไม่ละเว้น
แล้วก็เร่งรัดตรวจสอบเส้นทางการเงินเพื่อที่จะดำเนินการยึดทรัพย์ทั้งหมดนะคะ
ผม ส่วนอดีตตำรวจระดับสารวัตรแล้วก็นางสุชาดา
อันนี้ก็จะไปให้ปากคำในวันที่แปดธันวาคม ในประเด็นที่อำนาจหน้าที่เส้นทางการเงินต่าง
แล้วก็ฐานะที่มีรายชื่อกรรมการบริษัทของตู้ห่าวเหมือนกันค่ะ
นอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีการเชิญตำรวจตรวจคนเข้าเมืองหัวหน้าสถานีกว่า ยี่สิบหก สถานี
ต้องเข้ามาให้ปากคำนะคะในประเด็นเรื่องของการต่อวีซ่าให้กับคนจีน
ให้กลุ่มคนจีนนะคะมันเป็นไปอย่างถูกต้องหรือเปล่า
ซึ่งถ้าเกิดย้อนกลับไปตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยก็ยืนยันบอกว่าตำรวจเนี่ยจะสอบปากคำผู้เกี่ยวข้องทั้งหมด
ให้แล้วเสร็จในสัปดาห์นี้เพราะจริงตอนแรกที่เข้ามาเอ๊ะคุณเข้ามาในในวีซ่าอะไรอะ
ถูกไหมอะไรอย่างเงี้ย ตอนแรกเข้ามาเป็นวีซ่านักท่องเที่ยวแล้วก็
มูลนิธิเป็นคนทำให้เป็นวีซ่านักศึกษา ซึ่งใช้เงินทุนเนี่ยในการซื้อมูลนิธิเลย นี่ไงคะ
นะฮะแล้วก็มีทนายเนี่ยคอยให้คำปรึกษาเกี่ยวกับทางด้านการทำวีซ่าพาสปอร์ตว่าควรทำแบบไหน
ซึ่งเขาเอารายชื่อของคนจีนทั้งหมดเนี่ยที่อยากจะเข้ามาในไทยเนี่ยเป็นวีซ่านักศึกษา
แต่ก็ไม่ได้ไปเข้าเรียนก็มาใช้ชีวิตในกรุงเทพ นี่แหละ
แหละฮะมันเป็นสิ่งที่มันต่อเนื่องมาจาก ทุนจีนสีเทานั่นเอง
ส่วนนางพัชรินนี่ก็คือเป็นคนที่เจอกับตู้ห่าวตอนไปซื้อที่ซื้อทาง

แล้วก็มีข่าวว่ามีความสัมพันธ์กับนายตู้ห่าวด้วย นี่ไง
เขาก็เป็นตัวหลักเพราะเขามีชื่อเป็นกรรมการบริษัทอะพี่

ซื้อสี รุ่นเดียวกัน ก็คือ

ต้องมีนอมินีคือจริงถ้าเป็นแบบตั้งแต่แต่ก่อนเนี่ยคือเวลาแบบต่างชาติจะเข้ามาทำธุรกิจปกติ

ถือหุ้นเนี่ยน้อยกว่าถือหุ้นมากกว่า

เขาก็ไปกลับไปเปลี่ยนชื่อเออกลับไปเปลี่ยน
โดยที่เราไม่รู้ตัว แล้วบางทีหลังหลังอะ
มันก็มีกรณีพวกอย่างนี้ สวมสวมสวมทะเบียนบัตรประชาชน
ใช่ นะครับมีหลายสิ่งหลายอย่างก็คือไปเอาสวมทะเบียน

แต่ตัวเองก็ไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยถูกสวมบัตรประชาชนด้วย

ทะเบียนรถที่หนึ่งทะเบียนมีหลายคันสมัยก่อน

มาถึงคลินิกเถื่อนกันบ้าง

วันนี้คลินิกความงามเยอะ

คือหมอจริงหมอปลอมเราจะได้เจอข่าวกันเยอะพอสมควรเนอะ

มันเป็นธุรกิจที่ เจริญรุ่งเรืองอะ

คนเราทุกวันนี้ช่างมันจะเกิดมาสวยไม่สวยไม่เป็นไร

ทุกวันนี้เมื่อก่อนจมูกมันจะมีอยู่ไม่กี่ที่

จังหวัดจริงๆเนาะ คลินิกเสริมความงามอยู่ทุก มีหมด ทุกจังหวัดนะฮะ กว่าจะจองคิวเป็นข้ามปีเนอะ คำ
ถามอะแค่กรุงเทพอะเคยดูไหมถามว่าซอยไหน
พื้นที่ไหนไม่มีคลินิกเสริมความงามบ้าง แต่คำถามว่าแล้วอันไหนเถื่อนอันไหนไม่เถื่อนเราจะรู้ได้ไงฮะ อืมน้อยมาก

วันนี้เขามีการกวาดล้างจับกลุ่มคลินิกเสริมความงามเถื่อนแปดแห่ง
ในกรุงเทพชนบุรีสมุทรสงครามแล้วก็ปฐุมธานีนะครับ
ก็จับกลุ่มผู้ต้องหาแปดคน
นางสาวธนัดสอน อายุยี่สิบสี่ปี
ศรีสุนีอายุสามสิบหกปี
นางสาวนปาพัฒน์นะสามสิบเก้าปี
นายจิรัตน์ยี่สิบสามปี

แล้วก็สาธิพัฒน์เนี่ยอายุสามสิบหกปี
มีคุณกรกฎเนี่ยอายุเยอะหน่อยห้าสิบสี่ปี
ครับแล้วก็นางสาวบุญภาสี่สิบแปดปี

ให้สืบสวนกรณีบุคคลเนี่ยแอบอ้าง

แล้วก็หลอกเสริมความงามให้ประชาชนหลายพื้นที่เนี่ย
บางรายเนี่ยก็ใช้วิธีการศึกษาวิธีการฉีดเสริมความงามจากไหนรู้ไหม
นอกจากปืนที่สั่งทางออนไลน์แล้ว อุปกรณ์การฉีดทั้งหลาย
สั่งทางออนไลน์เจ้าค่ะ มาได้หมดเลย
ถูกสั่งยาต่างจากช่องทางออนไลน์ครับ
แล้วปรากฏว่าแม่ เมื่อก่อนกว่าหมอจะฉีดได้

คือแล้วก็มาทดลองฉีดหน้าตัวเองแล้วก่อนจะมาทำให้กับลูกค้า

คือเขาก็เอาหน้าเขาเองเนี่ยฉีด

จากการตรวจค้นเนี่ยพบเป็นคลินิกที่เปิดบริการ
โดยไม่มีใบรับอนุญาตนะครับ

ตำรวจตกใจเลยอะแปดร้อยสามสิบหกรายการเนาะ

แสดงว่าธุรกิจเฟื่องฟูมากนะฮะ เขาก็ไปดูแต่ละคนเนี่ยก็คือจบปริญญาตรี อืม
คณะแพทยศาสตร์เนี่ยมีไหมมีมีอยู่สองคน แล้วก็จบมหกอะ ครับ อืม ว้าย
สี่คนอืมปวศหนึ่งคนปล่าสุดคือมีจบปหกอีกหนึ่งคนโอ้โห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
ฟิลเลอร์เอยโบท็อกเอยวิตามงวิตามินสเต็มเซลล์

ถ้าเกิดแจ็คพอร์ตไปอยู่ตรงเส้นประสาท
อ่าใช่เพราะบางคนฉีดมาเสร็จแล้วยิ้มไม่ได้
ปากเบี้ยวยิ้มไม่ได้สักพักนึงมันคลายได้
ถ้าปากเบี้ยวเลย จะเป็นยังไง อันนี้ไป อ่า
แม่เคยนำเอาความรู้ตรงนี้ที่แม่กำลังบอกคุณผู้ชมเนี่ย

ของมดทำไหมมดทำไหม เออคลินิกไหม อ่าฮะ โอ้ฉันทำตลอด ทุกอาทิตย์อะ ผมทำทุกอาทิตย์อยู่แล้ว
ถ้าไม่ทำก็หน้าเหมือนพ่อเกินไม่ไหวไงเธอ
ไปทำคลินิกดีแล้วแต่ว่าก็ต้องเลือก ต้องเลือก
คือนี่เขาก็อุตส่าห์ไปคลินิกแล้วนะ
ถ้าฟิลเลอร์ที่มันมีคุณภาพแล้วมันของแท้จริงมันไม่ถูกนะ
ลองดูดิซื้อฟิลเลอร์นะเขาก็เลยบอกว่าวันนี้
เยอรมันเกาหลีอเมริกาล่าสุดสวิสแล้วเนาะ

เห็นไหมล่ะ เพราะฉะนั้นน่าจะมีคนปกติที่แบบดูยูทูปแล้วก็ไม่เข้าคลินิก
แล้วก็เสี่ยงฉีดตัวเองมีคนคิด
ว่าสิ่งไม่หรอกเขาก็ไปฉีดตามคลินิกนี่แหละ อ่า
หมอกระเป๋าอะก็ไม่ได้บอกจนตัวเองไม่ใช่หมอ
ทุกคนบอกตัวเองเป็นผู้ช่วยหมอเป็นหมอหมดใครจะบอกตัวเองไม่ใช่หมอ
แต่ในขณะเดียวกันเราจะไปเช็คประวัติเขาได้ยังไงว่าเขาเป็นหมอจริงหรือเปล่า
มัยก่อนโดยส่วนใหญ่เวลาบางคนเข้าไปฉีดอย่างนี้ฟิลเลอร์
บางคนก็จะบอกว่าเออเนี่ยมันเป็นแบบฟิลเลอร์นะปรากฏเอาซิลิโคนมาฉีด

ถ้าแบบคนที่ไปแก้หน้านะปัจจุบันส่วนใหญ่

ก็จะเป็นลักษณะของการเป็นหมอกระเป๋าฮิ้วไป

หมอก็ถึงบอกว่าเวลาฉีดปุ๊บแล้วแต่ความประนีตของหมอว่า

ต้องใช้แบบหมอที่แบบมีความชำนาญอย่างบางคนอะ
ฉีดฟิลเลอร์ที่ไหนก็มีหมอถูกต้องมี
แต่ฉีดปุ๊บอ้าวบางทีอ้าวค่ะ

กล่องเขาจะมีแบบชื่อว่ามันยี่ห้ออะไร

ว่าวันนี้เราถ่ายกล่องนี้นะ

เพราะว่าหลังเกิดแบบฉีดไปปุ๊บแล้วอ้าวมันไม่สลาย

เราจะได้ย้อนกลับไปดูได้อะไรอย่างนี้
มันไม่ได้เหมือนแบบโบท็อกที่แบบฉีดแล้วมันหายไป

แต่แค่มันต้องดีอะมันต้องแบบมันต้องเลือกยี่ห้อด้วย
อย่างที่แม่เข้าวงการโบท็อกฟิลเลอร์ที่คนแรก

แล้วก่อนนั้นที่คุณแม่ฉีดไม่ฉีดอะไรอะ โบท็อกอย่างเดียวเลย แค่โบท็อกอย่างเดียว จริงไหมที่ว่าคนแรกที่ทำแม่
เข้าสู่วงการฉีดพวกนี้คือแฟนที่เป็นหมอคนแรก
ใช่ไหม ใช่ไหม เลขาเนาะ ใช่เลขา แล้วแฟนที่เป็นหมอล่ะ แฟนแฟนที่เป็นหมอ
คือคนที่สองแล้วที่ที่แม่พาแม่เข้าสู่วงการศัลยกรรมเนี่ย ไม่ใช่ อายุอายุ แรก คนที่จะบอกให้ฉันฉีดโบท็อกคนแรกคือพจน์อานนท์ พจน์อานนท์ไม่หรอกด้วยอายุใช่ไหมที่รู้สึกว่ามัน แบบ อ่า
ว่าในที่สุดแล้วมันจะมีแต่จะกางออกกางออกกางออก

แต่ก่อนหน้านี้คือโบท็อกคนอื่นก็ฉีดกันแบบว่า
ฉันฉีดทุกวันอะฉันฉีดทุกอาทิตย์อะ

ลงมาจากเร็วโทรมาจากคอนโดแล้วก็ลงมาข้าม คือหมออะคอนโดอยู่หน้าบ้าน
เอาหมอลงมาเลยเร็วอะไรอย่างนี้เลย
อันนี้คือเรื่องจริงใช่ตอนนี้นี่คือมีหมอฟิลเลอร์
ใช้ได้ตลอดเวลา ก็คือต้องอยู่รอบตัวไงหรอปะหลังหมอ
แต่เดี๋ยวนี้หมอไปไหนแล้วก็ไม่รู้หมอไปเปิดหมอหมอหมอไปอยู่โรงพยาบาลแล้วเธอ
หนีไม่ไหวหมอหนีพี่ ไม่หมอมีผัวเธอ ครับผม โดนจับเนาะ
อย่างที่บอกมันก็เป็นข้อข้อผิดที่เรารู้อยู่แล้ว
ฉีดโดยไม่มีใบอนุญาตสารประกอบการไม่ถูกกฎหมาย
ครับนะฮะก็ดำเนินคดีตามกฎหมายเป็นที่เรียบร้อยถูกจับไปอีกหนึ่งคลินิกนั่นเองนะฮะ
มาเรื่องกัญชากันบ้างครับคุณผู้ชมครับหลังจากที่มีเด็กเนี่ยไปสูบกัญชานะฮะ
อายุเก้าขวบริมหาดนั่นเอง ล่าสุดไฟเขียวชงคอรมอนะครับ
ผุดมาตรการห้ามเด็กใช้กัญชานั่นเองฮะ
วันนี้นางจตุพรโรจนพานิชครับอธิบดีกรมกิจการเด็กและเยาวชนนะฮะ
กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับ
เปิดเผยว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คณะอนุกรรมการจัดการสมัชชาการพัฒนาเด็กและเยาวชนเนี่ย
หยิบยกประเด็นกัญชาเสรีครับ
ผลกระทบต่อเด็กและก็เยาวชนพลิกวิกฤตหรือเพิ่มปัญหาเป็นประเด็นหลัก
เพื่อเสนอต่อที่ประชุมคณะกรรมการส่งเสริมการพัฒนาเด็กและเยาวชนแห่งชาติ
ซึ่งกดยชนะครับเห็นชอบตามข้อเสนอของสมัชชา
ให้เสนอคณะรัฐมนตรีครับออกมาตรการโดยเร่งด่วนนะครับ
โดยระหว่างที่ยังไม่มีกฎหมายบังคับใช้การเฉพาะนะครับ
เพื่อควบคุมและห้ามให้เด็กเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปี
ซื้อขายแจกครอบครองและใช้กัญชา
รวมถึงให้สื่อมวลชนช่วยเผยแพร่มาตรการการควบคุม
ที่คอรมอลได้มีมติเห็นชอบด้วย
ทั้งนี้เนี่ยกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับ
ขอความร่วมมือทุกภาคส่วนหากพบเห็นปัญหาขอให้แจ้ง
ผ่านสายด่วน หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ แอปพลิเคชันคุ้มครองเด็กนะครับหรือบ้านพักเด็ก
และครอบครัว เจ็ดสิบเจ็ด แห่งทั่วประเทศไทยครับ
นะฮะอันนี้ก็น่าจะเหมาะสมแล้วล่ะ

ไม่เนอะก็นี่ไงมันมีช่วงศูนยากาศอยู่ไงถูกต้อง

จะถามจะถามปุ๊บก็ล่มล่มล่มล่ม
ยืนยันชัดเจนแล้วว่ายังไงเขาก็ไม่ยอมให้กัญชาเสรี

ดูซิว่าของขวัญปีใหม่สำหรับพวกเรา
จะมีอะไรกันบ้างในทุกปีเราก็จะรอเนอะ
ช่วงปีใหม่เทศกาลมาเนี่ยมันจะมีแบบของขวัญอะไรที่เข้ามาบ้าง

ตอบแทนแล้วนะข้างตอบให้แล้ว

ดับฝันเลยโหแล้วนี่ประชุมแล้วนี่ประชุมกับผู้ใหญ่ทุกทุกวีคด้วย
น่าจะ น่าจะรู้เรื่องก่อนด้วยเรียบร้อยแล้วชาว
ตอบแล้วนะแต่ถ้าเป็นของขวัญปีใหม่
ของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาล่ะ
ก็จะมีอะไรบ้างส่วนใหญ่ก็จะมีเราเที่ยวด้วยกันถูกไหมคะ
เดินทางกันมาหลายเฟสมากจนมาถึงเฟสที่ห้าน่ะ
คนก็รออยู่ว่าเราจะได้ไหม นะ อ่า อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า คนเดินทางการท่องเที่ยวกันถูกไหมคะ ก็คือคุณพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาก็มีการเปิดเผยสำหรับของขวัญปีใหม่ของกระทรวงการท่องเที่ยวค่ะเขาจะมีการรวบรวมเป็นแพ็กเกจนะแล้วก็เอาเข้าไปเสนอครม.ก็ลด ค่าโรงแรมค่า เครื่องบินค่าเดินทางอาใช่ครับ พิจารณาวันที่ยี่สิบธันวาคมค่ะพี่ ส่วนสาเหตุที่ต้องเลื่อนออกไปเนี่ยค่ะเนื่องจากว่าอยู่ระหว่างการพิจารณางบประมาณของกระทรวงการคลังแล้วก็สำนักงบประมาณด้วยนะคะ ฮะ
ของขวัญปีใหม่ที่กระทรวงการท่องเที่ยวจะมอบให้ก็จะมีเนี่ยโครงการเราเที่ยวด้วยกันเฟสห้า
จำนวน หนึ่งจุดห้า ล้านสิทธิ์ใหม่ วงเงินนะคะ ห้าพันสี่ร้อย ล้านบาท
ในส่วนนี้ก็เรียกว่ากระตุ้นการท่องเที่ยวให้คนเดินทางออกไปท่องเที่ยวกันภายในประเทศ
แล้วอีกก้อนหนึ่งก็คือจะทำเป็นมาตรการกระตุ้นการท่องเที่ยวฟื้นฟูเศรษฐกิจของประเทศไทย
จำนวน สามพันสามร้อย ล้านบาท แล้วก็จะมีมาตรการขยายเวลาเปิดสถานบันเทิงถึงตีสี่
จากเดิมคือตีสองถูกไหมคะก็คือจะทำในพื้นที่นำร่องเจ็ดจังหวัด
แต่อย่างที่บอกไปเลื่อน เลื่อนเข้าคอรมอไปเดี๋ยวเราไปรอดูวันที่ ครับ
วันนี้คุณอนุทินก็บอกว่าโอเคละตีสองเหมาะสมแล้ว กำลังสวยแล้ว
ตอนนี้คุณอนุทินก็ออกมาพูดชัดเจนเลยว่าตีสองกำลังสวยแล้ว
ก็เดี๋ยวต้องลองดูเพราะว่าจริงถ้าเกิดจะมีการอนุมัติไปเปิดสถานบันเทิงถึงตีสี่
จริงก็คือเท่าที่ดูตอนนี้ ก็คือจะเป็นพื้นที่นำร่อง
ไม่ใช่แบบว่าทุกที่เปิดได้หมดนะคะอาจจะมีเป็นแบบเจ็ดจังหวัด
เบื้องต้นเขาคาดการณ์ว่าสามารถเปิดนำร่องได้ที่ถนนบางลางจังหวัดภูเก็ตนะคะ
ส่วนมาตรการอื่นก็จะดำเนินการหลังมีนาคมปีหน้า
ซึ่งก็ถือว่าเป็นช่วงนอกฤดูการท่องเที่ยวแล้ว
ก็อยากจะดำเนินการตั้งแต่เดือนแบบว่ามกราไป
เดี๋ยวว่ากันว่ายังไงก็คืออาจจะไปสรุปอีกทีนึงเนี่ย
ใช่ เขาตั้งเป้าเอาไว้ ยี่สิบ ล้านคนก็จะสร้างรายได้ภายในประเทศ
ดึงนักท่องเที่ยวด้วยเรื่องของแบบต่างชาติเข้ามา
แล้วคนไทยก็คือเที่ยวในเมืองไทยกันเองด้วย
หมุนเวียนด้วยมีเงินต่างชาติเข้ามาด้วย
รอดูว่าจะเป็นยังไงเพราะคอรมอลเลื่อนประชุมไปแล้ว
ชาวต่างชาติเยอะมากนะ ใช่ ช่วงนี้เนอะ
ตอนนี้เริ่มเข้ามากันแล้วแต่ก็เขาบอกว่า
ปีหน้าทุกอย่างมันน่าจะกลับมาเหมือนเดิม
แต่สิ่งหนึ่งที่น่าจะจับตามองกันแต่เราอย่าตื่นตนก
ให้เราช่วยกันคือโควิดน่าจะกลับมาสูงหลังปีใหม่
แต่มันก็เป็นไปตามกลไกทั่วโลกนะฮะ
คนจีนก็จะเริ่มเที่ยวกันเยอะ ถูกต้องป่ะ
ก็จะมาเราเจ้าบ้านก็ต้องเตรียมตัวรับให้ดีถูกต้องดูหลายหลายวันนี้ก็
พี เอ็ม ก็โอเคอยู่นะแม่ยังไม่เกินเขตนะ พี เอ็ม สองจุดห้านี่ เดี๋ยวไปเอา
แน่กับมันเลยลูก แม่ คือตอนนี้โควิดก็ โหดื่มน้ำด่าง
กลัวแต่เราก็ยังพอรับมือได้เรายังมียามีอะไร
อย่างของเมืองไทยมีที่ฉีดเข้าจมูกอะไรอย่างนี้
ฉีดเข้าจมูกเมืองไทยดีสุดนะ อ่า

ไอ้ พี เอ็ม สองจุดห้ามันปกป้องยังไงไม่ได้
ไงมันต้องดูดสูดเข้าไปไงแม่

อย่างเขาบอกว่าถ้าใครไม่ชอบกินยาอย่างเงี้ย
ช่วงเทศกาลอย่างเงี้ยเหมือนแบบมันจะมีเยอะแยะตามนั้น
อะไรวะ ที่เป็นนาโนของอะไรวะ

นาโนพ่นคอที่ทำมาจากอะไรฟ้าทลายโจรก็เยอะ
แต่มันเป็นนาโนที่บอกเฮ้ยมันช่วยได้จริงนะ
ก็กันไว้ก่อนดีบางคนบอกอ้าวเรารู้อยู่ว่า
การกินฟ้าทลายโจรระยะยาวมันไม่ดี
กำลังคิดว่าอย่างมันกันโควิดได้แต่มันกัน

อายุน้อยกว่าหนูยังเป็นมะเร็งปอดได้เลยอะกลัว
นะฮะอะเพราะมันมีปัจจัยหลายอย่างที่มันทำให้เสี่ยงด้วยนะครับ
แล้วก็โควิดกำลังเริ่มกลับมาแล้วคุณผู้ฟังก็คุณผู้ชมอย่าประมาทแล้วกัน
นะเพราะคนใกล้ตัวของพี่เชาก็เริ่มมีแบบติดรอบ ทรงรอบสองกัน ใช่ฮะ ติดกันหมดเลยโอ้เยอะแล้ว แต่
วันนี้เราติดตามกันเนี่ยเขาบอกว่า
กลายเป็นประเด็นที่แบบทุกคนเอาคลิปมาแชร์
แมวมาเข้าบ้านเขาเองมันไม่ผิดอะ

เปล่าแมวมันตัวเล็กไปอยู่ใต้รถ อืมแล้วไปฆ่ามันทำไม
ก็อย่างที่บอกว่า ใครผิดก็ได้โอเคละผิดก็น่าจะทารุณกรรมสัตว์
ครับ อ่าฮะ ถูกต้องไหมฮะ แต่ก็
มันโหดร้ายมันโหดร้ายไหมมันก็โหดร้ายว่าอืมมือยังถือแมวอยู่เลยอะอืม
คือนายเทียนอรุณจิตเนี่ย อายุหกสิบแปดปีแล้วนะฮะ
ผู้ก่อเหตุที่ปรากฏตามคลิปนั่นแหละเราเชื่อว่าคนไทยทั้งประเทศก็เห็นคลิปกันหมดแล้ว
เกี่ยวกับคลิปทำร้ายแมวจนเสียชีวิตเนี่ยแล้วก็ยังบอกว่านี่ตัวที่สองแล้วนะ
โอ้โห ฮะ ไม่ใช่ตัวแรก ตัวที่สองแล้วนะ
เขาก็เดินทางเขาให้ปากคำปกติเลยนะครับ
แล้วก็รับทราบข้อกล่าวหา วันนี้รองสารวัตรสอบสวนสอนอทุ่งสองห้องเนี่ย
เขาบอกนายเทียนเนี่ยกล่าวกับผู้สื่อข่าวสั้น
ไม่มีความรู้สึกกังวลอะไรเลยที่ตำรวจเรียกมา ครับ
รู้สึกว่าตนเองเนี่ยเป็นคนดังมากขึ้นด้วยซ้ำไป บอกไม่รู้สึกผิด
แต่รู้สึก ตัวเองเป็นคนดัง ถูกต้องนะไปฟังกันสิ เนี่ย
เขาก็มานะแล้วก็มีคนติดตามข่าวจำนวนเขาเยอะเหมือนกัน
สอบหาที่จอดอยู่ ลุงเพิ่งมาเนี่ยอะ หาที่จอดอยู่
แกก็มาแกก็บอกแกไม่ผิดอะ ถามว่ามันผิดไหมมันก็ไม่ได้ผิดหรือเปล่าเม
ตอนแรกตำรวจเรียกมาก่อนแล้วแกไม่มาแกบอกว่าเดี๋ยวแกมาเองเนี่ย
แกก็มาเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์มาที่โรงพัก ผมชอบ เออแม่งเหมือนกับคนดัง
กูไม่เคยมีกล้องมาถ่ายว่ะ ไม่สึก ลุงผิดอะไรมารู้สึกผิดอะไรไหมรู้สึกผิด
ไม่รู้สึก อืม เหมือนกับคนดัง
มีกล้องมาถ่ายนะก็ไม่ได้รู้สึกผิดอะไรเลย
น่ะตำรวจเขาบอกอย่างนี้ เขารับทราบข้อกล่าวหานานกว่าหนึ่งชั่วโมง
เทียนก็ได้เดินออกมาพร้อมกับนำหนังสือพิมพ์มาบังหน้าเม
แล้วก็บอกไม่ให้ผู้สื่อข่าวเนี่ยถ่ายภาพเขานะอืม
หากใครจะสัมภาษณ์ให้ประมูลราคาค่าตัวหน่อย อืม ไปแล้วนะครับ
ให้เสนอตัวราคาให้เท่าไหร่ โอ้ลุงจะเอาตังค์ไปทำไมเนี่ยเอาเท่าไหร่จะเอาเท่าไหร่
อ้าว ให้ใครให้สูงกว่ากูก็ไป
รู้สึกจะเอาไปจ่ายค่าแมวหรือเปล่าเนี่ย เอาไปจ่าย
เอาจ่าฆ่าแมว ตอนนี้ ไม่เกี่ยวเลย เอาให้ชนะคดีก่อนเถอะพอจบ จบไม่ต้องถ่าย
ใครประมูลมากกว่าเดี๋ยวไป โอ้โห พอแกพูดตั้งแต่แรกเลยบอกว่าอะ
เคลียร์กันในศาลไปเจอกันในศาลอย่างเงี้ยแต่ภรรยาแกบอกว่า
คุณลุงแกแบบไม่สบายแกป่วย อ๋อเหรอ คือแกก็บอกเลยว่า
ใครจ่ายเงินมากสุดหรือประมูลมากสุดอะเดี๋ยวไปนะฮะ
ตอนนี้ขอไปสู้คดีก่อนครับส่วนเรื่องค่าชดใช้ค่าเสียหายอะ
เทียก็ปฏิเสธที่จะตอบครับเขาบอกว่าตอนนี้เขาก็ยังรับเบี้ยยังชีพอยู่เลย
อืมเบี้ยคนแก่ ปรากฏว่าวันนี้ผู้ถูกกล่าวหานี้เข้าสอบปากคำรับทราบข้อกล่าวหาสองข้อคือหนึ่ง
ทารุณกรรมสัตว์โทษจำคุกสองปีปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ครับอืม
แล้วก็ทำให้เสียทรัพย์จำคุกไม่เกินสามปีปรับไม่เกินหกหมื่นบาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
พร้อมพิมพ์รายนิ้วมือแล้วก็ ปล่อยให้ผู้ต้องหากลับบ้านไป ครับ
เนื่องจากว่าผู้ต้องหาเนี่ยเดินทางเข้ามารับทราบข้อเก่าหาด้วยตัวเอง
วันที่สิบสี่ธันวาคมเนี่ยก็ได้นัดหมายกับผู้ต้องหามาพบ
เพื่อส่งฟ้องที่สารแขวงดอนเมืองต่อไป
เบื้องต้นเนี่ยผู้ต้องหาเขาให้รับการสารภาพว่าอ้าว

แมวเนี่ยมาบุกลุกบ้านแกมตนเองก็มีสิทธิ์ที่จะทำแบบนี้หรือเปล่า
อืม นะครับส่วนทางด้านผู้เสียหายนางสาวพิญญาหรือว่าคุณเอื้อมีนวลอายุ สิบแปด ปี
แล้วก็นางถาวรเนี่ยก็คือคุณแม่นะฮะสองแม่ลูกเนี่ยได้เข้าแจ้งความนะครับ

เพื่อให้ดำเนินคดีกับลุงเทียนนะครับผู้ก่อเหตุ
ในข้อหาทำให้เสียทรัพย์แล้วก็ทารุณกรรมสัตว์นะครับผมนะ
พร้อมเรียกค่าเสียหายเป็นเงินจำนวน ห้าหมื่นสามพัน บาทครับ

แต่จริงคงไม่ได้ทำแค่เฉพาะกับสัตว์อย่างเดียวนะ
บางคนจะเดินผ่านหน้าบ้านแกแกยังไม่ให้เดินผ่าน

ก็โวยวายออกมาไม่ต้องเดินบ้านอะไรอย่างเงี้ย

แต่ก็ไปหาหมอหาหมออยู่
แต่เอายามากินอยู่แต่มันคือคนแก่นะ

ใช่เกี่ยวกับคนพวกคนแก่นี่

ล้างชามเสร็จแล้วเอากระดาษปิดเอาไว้
เพื่อไม่ให้ขี้ฝุ่นมันลง

มันก็ยังมาขี้ใส่ตื่นขึ้นมาก็ยังมาขี้ใส่อยู่ดี

ขอโทษสังคมแต่ก็ให้เห็น

เราไม่ได้สนับสนุนเขาแบบนั้น
เขาเองก็ป่วยทางจิต

อย่างที่เขาบอกว่าตัวเขาเองก็

เพราะบางคนก็คือมีบางคนที่เป็นกลุ่ม
คนรักสัตว์รักแมวรักน้องหมาอะไรอย่างนี้

ทำร้ายจนเกินไปทางด้านจิตใจอะเนาะ
นะครับส่วนคุณลุงเขาก็มีเหตุผล

สัตว์เขาก็มีชีวิตเหมือนกัน ถูกต้อง นะครับ
ไปดูเรื่องนี้ค่ะเขาบอกว่าสายเปรี้ยวที่
อาจจะกระอักกันสักนิดหนึ่งสายเปรี้ยวในที่นี้

มะนาวขึ้นราคาค่ะเขาบอกว่าตอนนี้กระสอบนึงเนี่ย

ไม่เดี๋ยวสักพัก มันจะสูงกว่านี้อีกนะพี่
มันหน้าร้อนถึงจะแพง

แต่เนี่ย มันไม่แรงนะปีนี้ หน้าแรง

อ๋อน้ำมันท่วมเออลืม
คือผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไป

ก็ตั้งอยู่ที่บริเวณถนนชีท่าขอน

ก็พบว่ามีการปรับราคาเรื่องของการจำหน่าย

ล่าสุดอย่างที่บอกไปค่ะกระสอบนึงเนี่ย
โอ้โหกระสอบละเก้าร้อยแล้วอะ
แล้วก็มีแนวโน้มที่จะปรับราคาเพิ่มสูงขึ้นด้วย
ในช่วงปีใหม่ที่กำลังจะมาถึงนี่นะคะ
คนกำลัง น้ำจิ้มสามรสตัวดีเลย
กินปาร์ตี้สังสรรค์อะไรอย่างนี้ มะม่วงทานได้ไหม

ใช่มันมีความเปรี้ยวมีเฟียสความเฟียส

โอ้โหคำพูดแปลกมาสอนฉันทุกวัน

ราคามะนาวมีการปรับราคาขึ้นทุกวันนะคะ

กระสอบละประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย ลูก

เก้าร้อยบาทเนี่ยสามร้อยหรือสี่ร้อย

ลูกยี่สิบอ๋อสี่ไว้แองจี้

คือถ้าเป็นแต่ก่อนหน้านี้เนี่ยค่ะเดิมเนี่ย
กระสอบหนึ่งมันหกร้อยห้าสิบไงอืม

ส่วนมะนาวเบอร์สี่กระสอบละแปดร้อย

ทยอยปรับขึ้นตั้งแต่ช่วงต้นเดือนที่ผ่านมา

แล้วก็เดือนมกราคมเพราะว่า

กลไกตลาดแล้วก็ช่วงใกล้ปีใหม่เนี่ย

ขณะที่มะนาวแท้คันสด
ถ้าเป็นบรรจุขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร

ปรับขึ้นมาเป็นร้อยห้าสิบบาท อืม ยี่สิบบาท

อันนี้อันนี้ก็พุ่งตรง ไหนๆจะแอปแอปแอปแอปดูแลสุขภาพจริงเขาบอกว่าจุดก่อของการป่วยมากที่สุดคือมะนาวปลอมด้วยนะ ถูก ใช่
แต่ขนาดเดียวกันถ้ามะนาวมันขึ้นอย่างเงี้ยสองบาทกว่ายังโอเค ถ้าสองบาทกว่าโอเคเรายังอยู่กับผักชีโลละสองร้อยกว่าบาทได้เลย
อันนี้มันเป็นราคาแบบ ถุงใหญ่ไงมันเป็นกระสอบไงถ้าเวลาเราไปซื้อปีกย่อยมันก็จะสูงขึ้นมาอีก ใช่ อ่า เยี่ยมครับอืม แต่น้ำมันลงหน่อย พรุ่งนี้น้ำมันลงค่ะ
ข่าวดีเนาะนะฮะใจฟูนิดนึง นะครับมาถึงเรื่องราวของกระดูกช้างอายุหลายร้อยปีครับคุณผู้ชมครับ
พบกระดูกช้างอายุหลายร้อยปีเชื่ออยากขึ้นจากดินนะฮะจึงดนบันดาลให้คนเห็นครับ
วันนี้ครับผู้สื่อข่าวรับแจ้งจากนายดิเรกนะครับกำนันตำบลท้ายหาดจังหวัดสมุทรสงครามนะครับว่า
ชาวบ้านได้พบกระดูกช้างโบราณนะครับนะคาดว่ามีอายุหลายร้อยปีนะครับกลางสวนในพื้นที่หมู่หกจึงรีบไปตรวจสอบ
ก็พบว่าชาวบ้านเนี่ยช่วยกันนำโครงกระดูกช้างทั้งหมดมาวางบริเวณหน้าบ้านเลขที่ หนึ่งหนึ่งหกทับหนึ่ง หมู่หกนะฮะดูเลขครับ หนึ่งหนึ่งหกทับหนึ่ง หมู่หก มีหนึ่งกับหกนะฮะ
ตำบลท้ายหาดเบื้องต้นเนี่ยพบว่าเป็นกระดูกของสัตว์ใหญ่ห้าชิ้นด้วยกันครับ
ด้านนางสุวรรณอายุ เจ็ดสิบแปด ปีเจ้าของบ้านนะครับผมนะได้นำโต๊ะมาวางผ้าขาวนะครับ
แล้วก็ยกกระดูกช้างทั้งห้าชิ้นเนี่ยมาวางบนผ้าขาวครับแล้วก็พร้อมนำผ้าสามสีมาผูก
แล้วก็จุดทูปบอกกล่าวขอขมาลาโทษนะครับแล้วก็ขอโชคลาภนะครับผม
ก่อนจะนำแป้งมาโรยฮะเรียบร้อยครับนี่ฮะตกแต่งให้กระดูกช้างนำแป้งมาโรยเป็นที่เรียบร้อย
เพื่อขัดขอเลขเด็ดครับซึ่งก็มีชาวบ้านที่เริ่มรู้ข่าวเนี่ยก็ทยอยเดินทางมาขอเลขเด็ด
บางรายก็เห็นเป็นเลขสองเก้าบางรายก็เห็นเป็นเลขหนึ่งหนึ่งเก้านะครับ
นะฮะกระดูกช้างนะครับโดยนางสุวรรณเนี่ยเผยว่ากระดูกช้างถือว่าเป็นสัตว์ใหญ่ครับคุณผู้ชมครับ
ที่อยู่ใต้ดินเนี่ยมาหลายร้อยปีครั้งนี้คงอยากจะขึ้นจากดิน
ตนเองเนี่ยเห็นนะครับเพื่อจะมาให้โชคให้ลาบนะครับเพราะว่าขนาดเจ้าของที่ดินเนี่ยมีลูกน้องเป็นจำนวนมาก
ยังไม่มีใครเห็นเลยแต่หลานเขาเป็นคนเห็นครับ
หากเป็นไปได้เนี่ยจะขอเจ้าหน้าที่ไว้นะครับ

เพื่อเป็นสี่มงคลให้กับชาวบ้านของคนในพื้นที่นั่นเองครับ

บางคนก็เห็นเป็นสองเก้ากับหนึ่งหนึ่ง

ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ

แล้วเดือนนี้ออกสามรอบน้องรถเม

เงินจะเหลือเที่ยวกันหรือเปล่าก่อน

ฮะเที่ยวเมืองไทยไม่ไปไม่ร้อนนะฮะ
เบรกสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้ากับข่าวใส่ไข่ครับ
ผมและหนังศีรษะไลโอ ไปค่ะ
คือเมื่อวานนี้ที่บอกว่าพิงกี้ออกมารับงงรับงานแล้วนะฮะ

เบื้องต้นเนี่ยขอบอกเลยว่าไม่จริงคือตามข่าวไม่จริง

เขาบอกว่าตอนนี้เอาจริงตัวนางเองก็ยังยังไม่พร้อมจะเจอใคร
แล้วก็ยังไม่มีการรับงานอะไรทั้งสิ้น นะฮะ
คือตอนนี้นางได้ออกประกันตัวมาในวงเงินห้าล้านบาทเนี่ย
บางคนก็บอกโอ้โหแฟนเก่าคืออดีตสามีนางเป็นคนไปประกันให้หรือเปล่า
แต่รู้แต่ว่าก่อนหน้านี้ผู้จัดการเขาอะ
ก็คือพยายามรวบรวมเงินละครที่นางเล่นเล่นเล่นเอาไป
แต่ก็ไม่รู้ว่าการประกันห้าล้านเนี่ยเอาเงินมาจากไหน
กับอีกอันหนึ่งคือนวลจันทร์ซึ่งสิบสองล้านซึ่งนางประกาศขาย
ใช่ไหมฮะทั้งสองหลังเลยเนี่ยก็บางคนบอกอ้าวประกาศขายทำไม
จะเอาเงินมาสู้คดีหรือจะหนีหรืออะไรหรือเปล่า
ต่างนานา ต่างก็ข่าวลือต่างนานาเกี่ยวตัวเขา
เมื่อวานนี้อ๋อเราก็ในในแง่ของเราคิดนะก็ นางก็คงจะต้องรับอะ
ทางจะเอาที่ไหนกินน่ะ ใช่ป่ะ ล่าสุด นางก็บอกเลยบอกว่า อืม ครับ
เฮ้ยจริงจริงแล้วยังไม่มีการประกาศรับงานใดใดทั้งสิ้น อ่า
คือตัวนางยังไม่พร้อมที่จะเจอใครนะฮะ ล่าสุดเนี่ยนี่ไง

แล้วก็ขณะที่คนใกล้ชิดที่ดูแลพิงกี้เผยกับสื่อว่า
กี้ตอนนี้ก็ยังใช้ชีวิตอยู่ในกรุงเทพนะ

คือนางเอาจริงๆนางก็ต้องใช้

คือกว่าจะออกมาเจอคนได้นี่ยากมากนะ

คำถามมันถาโถมเข้ามาบางที

อย่าลืมว่านางไปอยู่ในเรือนจำสามเดือนนะ
บางทีก็ต้องฟื้นฟงฟื้นฟูอะไรหลายอย่าง

พี่ชาวว่าน่าจะออกมาแล้วอยากจะทำสิ่งที่ตัวเองเนี่ย

อย่างเช่นการดูแลคุณพ่อคุณแม่ที่แบบ
อาจจะต้องไปดูบ่อยหน่อยอะไรประมาณนี้
ทำให้รู้สึกจิตใจมีความสุขเพิ่มมากขึ้น
ก่อนที่จะไปพบกับผู้คนหรือว่าพบกับ

พร้อมที่จะตอบคำถามหรือยัง
กับการที่จะต้องโดนสื่อมวลชนหรือคนที่ถาม
ซึ่งเวลาคำถามเนี่ยเราไม่สามารถควบคุมได้นะ
ว่าจะถามได้ประมาณไหนตอบประมาณไหน

ว่าแฟนเก่าของนางที่แบบว่าเคยแต่งงานด้วย

เราก็ไม่มีใครรู้ความจริงสักคนหนึ่งว่าอะไรเป็นยังไง

เอาเงินประกันเอาใครเป็นคนไปประกันอะ

เงินมีไหนเอาแล้วจะขายบ้านทำไมเธอจะถามไหมล่ะ

หลายคนมองว่าหลายขายบ้านเพื่อที่จะเตรียมตัวหลบหนีหรือเปล่า

เพื่อที่จะเอาเงินไปต่อสู้คดีหรือเปล่า
แล้วแล้ว ฉันว่าต้องให้เวลานางสักแป๊บหนึ่งแต่ในที่สุดแล้วอะ

เพราะนางยังอยู่ในการต่อสู้

อาจจะเล่นได้ แต่ละครยาวคงยาก รับอีเวนต์
เพราะใครจะกล้าเสี่ยงถูกต้องปะล่ะ

เพราะฉะนั้นตอนนี้ขอยืนยันนะคนใกล้ชิดที่ดูแลพิงกี้อยู่บอกอย่างแรกเลยเนี่ย

แล้วก็เรื่องงานที่ลือว่าอีเวนต์แน่นไม่เป็นความจริง

อันนี้ก็เหมือนลือกันมาไปทั้งอาทิตย์ที่ผ่านมา ใช่ครับ
ล่าสุดเนี่ยคือคุณสงกรานนะฮะตอบชัดนะฮะ
สถานะล่าสุดหลังน้องแมทเนี่ยเปิดใจสตอรี่เศร้านะครับ
รับคุยกันน้อยลงจริงครับ
หลังจากที่แมทพิรณีนะฮะได้โพสต์สตอรี่เศร้ารัว
จนถูกจับตามองความสัมพันธ์นะฮะกับคุณสงกรานต์เตชะนรงค์นะครับ
ก่อนจะออกมาเปิดใจว่าเจอกันน้อยลงครับคุยกันน้อยลงฮะ
ต่างคนต่างทำงานโดยบางช่วงบางตอนเนี่ยการเปิดใจเนี่ย
ทำให้หลายคนเนี่ยยิ่งจับตามองความสัมพันธ์ของทั้งคู่ไปอีกนะครับ
ล่าสุดหนุ่มสงกรานได้เปิดเผยว่าไม่มีอะไรเลยครับยังปกติดี
ยังเหมือนเดิมครับไม่มีอะไรถามว่าเห็นที่เขาโพสต์ไหม
ผมก็เห็นครับเขาคงเหนื่อยไม่มีอะไรหรอกครับ
หลังจากที่เป็นข่าวได้คุยกันไหมไม่ได้คุยครับเพราะว่าไม่มีอะไรยังปกติดี
ตอนนี้ก็นั่งอยู่ด้วยกันฮะ

อันนี้มาแล้วเมื่อกี้พูดนิดนึงค่าบ้านนวลจันทร์นางขายไปแล้ว

คือนางขายไปก่อนคือขายไปก่อนแล้ว
ก็เลยมีแต่หลังถามว่านางถึงฉันบอกว่าตอนนั้นนางอยู่โชคชัยบ้านนวลจันทร์นางขายไปแล้ว

เท่ากับก็คือเหลือบ้านโชคชัยสี่ที่อยู่ทุกวันนี้แหละ

อะส่วนสงกรานต์กับคุณแมทก็ยังเขาบอกว่าก็ยังคบกันแต่ว่าคุยกันน้อยลง

ส่วนเรื่องละครที่มีการเปลี่ยนตรงเปลี่ยนตัวกับคุณแมทเนี่ย
คุณแม่ก็บอกว่าจริงแล้วอยากรับละครเรื่องนี้แต่ว่ามีรุ่นพี่ท่านหนึ่งเนี่ยที่จะแสดงด้วย
แต่รุ่นพี่ท่านนี้เนี่ย คือไม่แสดงเรื่องนี้ตัวเองก็เลยขอถอนตัวออกจากละครเรื่องนั้น กลับมาไลฟ์สดขายสบู่
คุณแมทว่าอย่างนั้นนะครับ
แล้วก็เขียนแคปชั่นบอกว่างานไม่ใหญ่แน่นะวิ

ที่มาร่วมบันทึกประสบการณ์ของเราสองคน
แล้วก็บอกว่าขอบคุณฝ่ายจัดงานทุกส่วนที่ทำให้วันนี้มาถึงสักที
หลังจากต้องรอถึง๓ปีจากโควิด๑๙

ก็เรียกว่ามีทั้งแฟนคนไทยแล้วก็ต่างประเทศ
เข้ามาชื่นชมความน่ารักของทั้งคู่นะคะ
แล้วก็มีการขอบคุณคู่รักซุปตาที่เดินทางไปมอบความสุข
แล้วก็ความสนุกให้กับแฟนคลับชาวฟิลิปปินส์ด้วย
ไปด้วยกัน ครับนะฮะ ก่อนไปสักนิดได้ไหม
ได้ครับ คือบ้านนวลจันทร์นางขายไปนานแล้วเธอ
อ๋อเหรอ เสร็จแล้วปุ๊บก่อนที่แม่จะ
อันนี้คือข่าวแบบสุดเลยนะ
ใครส่งให้แม่ไม่โทรหาเขาเลยไหม

เดี๋ยวขอหน่อยขอหน่อยเนี่ยแม่ใครส่งมาให้แม่

ไม่เล่าแล้วไม่เล่าแล้วเบรกเบรกเบรกเบรกเบรกอ้าวไม่ เล่าแล้วเหรอ

จะรู้อยู่แล้วเนี่ย คืออยากจะแบบไอ้นี่เลยอะ เบรกหน้ายังมีอยู่เลยเหลือเบรกหน้าอยู่

บ้านโชคชัยสี่ก็คือพี่พี่สะพ้ายกับพ่ออยู่
คือที่บอกเนี่ยนางขายไปเนี่ยตรงซอยนวลจันทร์สิบสองล้านเนี่ย
ขายไป ขายไปก่อนแล้ว เขาว่าอย่างนั้นนะ อ๋อเหรออื
ซึ่งนางก็เช่าบ้านอยู่ อะไรอย่างนี้
ก็ไม่รู้เดี๋ยวก็ทุกอย่างรอนางมาตอบเองแหละที่สุด
ถอยรถเจ็ดคันรวดเดือนเดียวนะฮะ
และที่สำคัญคือไม่ได้ไปดูที่โชว์รูมไม่ได้ไปดูที่เต็นท์ด้วย
ซื้อออนไลน์ครับ ดูสิฮะ โอ้โห

เขาบอกว่าที่เอาเวลาไปซื้อเนี่ยเอาไปคิดอย่างอื่นดีกว่า
เป็นเพื่อนรักนะฮะที่คอยให้กำลังใจกันเสมอมา

ซึ่งความสุขของโบกี้คือการช้อปปิ้ง
ช้อปปิ้งคือการบำบัดจิตใจนะฮะ
ถ้าเราอยากได้อะไรเนี่ยก็แค่ซื้อมา
ไม่มีเงินไม่เป็นไรขอให้ได้ซื้อ

โบกี้ถามต่อว่าคืออะไรวะ
และจบลงที่ภายในหนึ่งเดือน
เนอะทำอะไรได้แบบแปลกได้เยอะเนอะ
และที่สำคัญไม่ใช่รถธรรมดามีทั้งซุปเปอร์คาร์แล้วก็รถรุ่นอื่น
แล้วก็มีครั้งหนึ่งโบกี้โทรไปถามว่า

ไม่ใช่มันซื้อรถโมเดล

ซื้อโมเดลมา

ซึ่งก็จะมีกำหนดในวันที่สิบสามธันวาคม
ในวันที่เข้ากรมจะเป็นส่วนตัวแล้วก็ครอบครัวเท่านั้น
เพื่อป้องกันเหตุต่างที่จะเกิดขึ้น
พวกเราจึงขอให้แฟนอย่าไปที่สถานที่นั้น
แล้วก็พวกเราขอรับเป็นคำพูดที่อบอุ่นและซัพพอร์ตจากใจของพวกคุณแทน

วันนี้ก่อนจะลากันไปฝากคำคมไว้นิดหนึ่งนะฮะ

คือแมลงเข้าตาเวลาขี่มอไซค์ครับ